นี้ไปกันที่วัดสว่างอารมณ์อุดรธานีนั่นเอง
เจอพี่นางแบบนี้สายบุญมาแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีแต่เรื่องราวดีนั่นเองค่ะ
ไปร่วมงานบุญใหญ่ของพี่นางสิริพรที่วัดด้านประตูทางเข้าที่สร้างใหม่
ตอนนี้เห็นว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะมีการจัดทำพิธีบวงสวงวางศิลาฤกษ์
แล้วก็ยกเสาเอกเสาโทด้วยค่ะเพื่อสร้างซุ้มประตูพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่พี่นางนั้นมีความเชื่อความศรัทธานะคะรวมไปถึงการยกเสาเอก
เพื่อจะสร้างพระอุปคุฎพระแห่งความอุดมสมบูรณ์แล้วก็พระพุทธรูปปางญาตินะคะ
เพราะว่ามีความเชื่อว่าจะห้ามความทุกข์ยากด้วยค่ะพระพุทธรูปปางห้ามญาตินะคะ
พี่นางก็บอกด้วยนะคะว่างานบุญใหญ่ผ่านพ้นไปได้ด้วยแรงศรัทธาของทุกคนค่ะ
แล้วก็ความตั้งใจของคนที่ตั้งมั่นว่าจะทำงานนี้ให้สำเร็จนะคะ
พี่นางเล่าให้ฟังด้วยว่าก่อนจะถึงวันบวงสวงระหว่างที่ตัวเองเตรียมข้าวของทำพิธีค่ะ
เกิดเรื่องประหลาดขึ้นนะคะเดี๋ยวไปฟังพี่นางเล่ากันหน่อยค่ะ
เป็นโชคนะคะ การที่เราได้ทำงานดี ก็ถือว่าเป็นโชคที่นางได้สร้างขึ้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมี
อนุโมทนาบุญให้กับทุกทุกท่านที่มาร่วม
ข้ามมาร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้ค่ะ
สร้างบุญสร้างบารมีสร้างคนเดียวไม่พอ
ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีจิตศรัทธาร่วมสร้างกันด้วย
พี่นางเขาก็มีแต่สิ่งดีแบบนี้แหละค่ะ